ถ้าพูดถึงวงการผ้าเหลืองช่วงนี้มีข่าวเฉากันทุกวัน
หลายวัดหลายรูปจริงเลยนะฮะ
ดังนั้นพูดถึงเรื่องของกฎหมายที่ออกมาเพื่อการปฏิรูปศาสนา
ไปถึงไหนหรือไม่อย่างไรต้องฟังการวิเคราะห์ให้ดี
จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับ คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ประกาศประชาสัมพันธ์ว่าอดีตพระกาโต
จะไปโชว์ตัวที่งานที่นั่นที่นี่

ไม่รู้ว่ายกเลิกไปหรือว่าหลบไปก่อน
แต่ว่าข่าวที่คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งเอามาพูดมาสักครู่โอ้โห
ครึ่งชั่วโมงหกหมื่นโชว์ตัวเนี่ยนะ โชว์ตัวเนี่ยหกหมื่น
ครึ่งชั่วโมงอันนี้เป็นผลพวงจากการที่ไปมีเซ็กกับศรีกา
ก็เลย คนต้องการจะจะดูขนาดนี้เฉลอ
หลังจากผมขีดเส้นใต้เรื่องนี้ไปเมื่อวาน
มีแฟนแฟนรายการบอกเข้ามาเยอะเลยครับว่า เห็นด้วยที่เราจะช่วยกันระงับยับยั้ง
อย่าให้สังคมจิตเตลิศ ไปเห็นดีเห็นงามกับพฤติกรรมเสพเมถุนของพระ
เพราะจะนำไปสู่หนทางแห่งความเสื่อมของพระพุทธศาสนาหนักกว่าที่เป็นอยู่
ในทางกลับกันใครที่พูดแล้วเป็นข่าว พูดแล้วสังคมฟัง
ช่วยกันออกมาพูดเรื่องนี้ อย่างเช่นกรณีที่นักร้องดังอาจารย์ไข่
อาจารย์ไข่ร้องเป็นเพลงเป็นกรอนมโนลา มีเนื้อหาประชดประชันเรื่องของอดีต
พระกาโตะ และศรีกาตอง ที่ไปพรอดรักกันบนสรรเขื่อน
อาจารย์ไข่ยกเอาเหตุการณ์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
บอกว่าช่วงนั้นเนี่ยในสมัยรัชกาลที่หนึ่งพระรูปไหน
ถูกจับได้ว่าเสพเมถุน ไม่ได้แค่ว่าถูกจับศึกนะครับ
แต่จะถูกจับโบยเขี้ยนตี เจอเข้าไปทั้งสมีทั้งศรีกา
แล้วอาจารย์ไข่ก็ร้องเป็นกรอนมโนลาว่า น่าจะจับตัวมาสักหน้าเป็นรอยตีนกาประจาน
อีกคนนึงที่ออกเป็นข่าวแล้วเมื่อวานนี้คือคุณศรีสุวรรณจัญญา
เสนอให้สสสวออกกฎหมายเอาผิด
ลงโทษกับพระที่มีพฤติกรรมเสพเมถุนอย่างจริงจัง
เพราะว่าทุกวันนี้ในทางโลกยังไม่มีกฎหมายใดมาลงโทษมีแต่โทษทางวินัยของพระ
ยังสู้ลาวไม่ได้เพราะลาวเนี่ยเขามีกฎหมายจำคุก
คือจำคุกพระตั้งสามปีศึกแล้วจำคุก
ของเราถามว่าเรื่องนี้รัฐบาลว่ายังไง
คุณอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีสำนักที่ทำการกำกับดูแลสำนักพุทธ
นักข่าวถามว่าได้คุยกับนายกเรื่องนี้ไหม
คุณอนุชาบอกว่านายกไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้แต่อย่างใด
รองวิศนุเครืองาม ถูกนักข่าวถามเรื่องนี้ก็บอกแต่ว่า
ไม่ยังไม่ได้คุยกับนายก แต่ได้คุยกับผู้อำนวยการสำนักพุทธคุณสิบปวรแก้วงาม
นักข่าวถามว่าได้คุยกันเรื่องการเพิ่มโทษอะไรหรือไม่ยังไง
วิศนุบอกว่ายังไม่ขอตอบในเรื่องนี้
ถามย้ำว่าจะมีการสังขยนาเกี่ยวกับกฎหมายพระหรือไม่
รองวิศนุตอบประโยคเดิมว่ายังไม่ตอบในตอนนี้
ขอให้ผู้อำนวยการสำนักพุทธไปศึกษาก่อน เพราะเขายังใหม่แล้วยังนึกไม่ออก
อันนี้แปลความว่ารัฐบาลยังไม่มีความชัดเจนในการที่จะออกกฎหมายหรือแก้ไขกฎหมาย
แต่ผมจำได้จำได้ว่าหลังจากมีการยึดอำนาจคอสชในปี๕๗
มีการพูดถึงการปฏิรูปประเทศในด้านต่างหลายด้าน
รวมทั้งการปฏิรูป กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาด้วย
แล้วพูดกันมากในช่วงนั้นว่าเรื่องที่เกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับพระมันมีปัญหาหมักหมมมากมายเยอะแยะไปหมด
โดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ของวัดผลประโยชน์ของพระ เรื่องของการบริหารจัดการเงินของวัด
คณะกรรมการคณะกรรมการปฏิรูปด้านการศึกษา บางท่านเคยมาตั้งวงคุยกับผมว่า
จะช่วยกันผลักดันให้มีการปฏิรูปด้านศาสนาอย่างจริงจังยังไง
ในประเด็นนี้ประเด็นนั้น เราคนทำสื่อก็บอกเอ้าเห็นด้วย ยินดีที่จะร่วมมือกัน
แล้วต่อมา เรื่องของการปฏิรูปศาสนาในสภาปฏิรูปประเทศ ก็ค่อยๆเงียบหายไป
แม้สภาปฏิรูปแห่งชาติก็ไม่ได้รับความสนใจ สอบถามได้ความว่า
ถูกเบรก แม้กระทั่งคุณไพบูลย์นิติตะวัน ที่ทำท่าจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
เคยมาออกทีวีกับผมหลายครั้ง เคยใช้เรื่องนี้เป็นนโยบาย ชูเป็นจุดขาย
ในการหาเสียงเลือกตั้ง ฟังดูเหมือนว่า พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
คุณภัยบูลก็ฝ่อไปด้วย ฟังดูเหมือนว่า อ๋ออาณาจักรเขา
ไม่อยากไปยุ่งกับพุทธจักร รัฐบาลไม่อยากไปยุ่งกับพระ นี่
แล้วถ้าถอยกลับไปอีกหน่อย ท่านผู้ชมคงพอนึกได้ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่า
ตอนนั้นเนี่ยมีพระประเภทหนึ่งที่เรียกว่าพระวิญญาธิการ
ได้รับการแต่งตั้ง เขาเรียกกันว่าตำรวจพระ เป็นที่พูดถึงกันมากเลยครับ
เพราะว่ามีบทบาทในการคอยจัดการกับพระที่ปฏิบัตินอกรู่นอกทาง
ผมยังจำภาพข่าวที่ออกมาทางโทรทัศน์ได้ พระที่ปฏิบัตินอกลู่นอกทาง
หนีและพระที่ไล่จับ เป็นอยู่พักหนึ่งครับ มาวันนี้บทบาท
ของตำรวจพระหายไปแล้ว ฟังว่าพระชั้นผู้ใหญ่ท่านไม่
อยากให้เกิดความแตกแยกในวงการสงฆ์ หรือไม่อยากให้
ชาวบ้านได้เห็นภาพเห็นข่าวแบบนั้น วันนี้หน้าที่
ตำรวจพระก็กลายเป็นหน้าที่ของหมอปลา มันจะใช่หรือ
ไม่ใช่จะควรหรือไม่ควรจะเหมาะหรือไม่เหมาะก็แล้ว
แต่แต่จะคิดแต่ผลงานของหมอปลาก็ปรากฏออกมาเป็นรูป
ธรรมหลายเรื่อง คือศึกพระนอกลูกนอกทางไปแล้วหลาย
รูป แล้วคงจะต้องเจอกันอีกหลายรูปหลายวัด เพราะหมอ
ปลาบอกว่าจะลุยทำหน้าที่นี้ต่อเพื่อปกป้องพุทธ
ศาสนาไม่ให้มัวหมองไปมากกว่านี้ บางวัดที่ร้อนตัว
ก็ติดป้ายประกาศ ห้ามหมอปลาเข้าวัด แต่พอถูกสังคม
ตั้งคำถามก็ยอมปลดป้ายออกตัวเจ้าอาวาสเองก็
ยอมลาศิกขายอมรับว่า สั่งหมูกระทะมาฉันจริง นี่
ฉะนั้นขีดเส้นใต้อยากจะบอกว่าถ้าผู้ที่มีอำนาจ
หน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพระเรื่องพุทธศาสนายังถือ
คติชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ ก็ขอให้นึกถึงความคิดของ
คนรุ่นใหม่บ้าง คนรุ่นใหม่เนี่ย โตขึ้นมาเขาก็ห่าง ห่าง
วัดอยู่แล้วแล้วมาเจอกับความไม่ชอบมาพากลในวงการ
พระให้เฉาโชว์แบบนี้ คนรุ่นใหม่ก็ตั้งคำถามอยู่ในใจ
มากมาย เช่นตั้งคำถามว่า ทำไมต้องเอาเงินไปให้พระ
ทั้งที่พระก็ร่ำรวยและเอาเงินไปใช้ในทางที่ไม่
ถูกต้องเยอะแยะไปหมด เขาตั้งคำถามกับพ่อแม่เขาที่เอา
เงินไปให้พระ หรือไปทำบุญถวายพระ แต่ว่าครอบครัวก็
ไม่ใช่ว่าร่ำรวยยังลำบากและเดือดร้อนอยู่ด้วยซ้ำ
คำถามแบบนี้มันจะดังขึ้นเรื่อยในจิตใจของคน
รุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตมาอยู่ในสังคมถ้าผู้เกี่ยว
ข้องไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอันเนี้ยมันจะบรรทอนความ
เชื่อถือความศรัทธาที่คนรุ่นใหม่มีต่อพุทธศาสนา
มีต่อวัดมีต่อพระนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้